เขาก็ชุมนุมก็ชุมนุมไปทำยังไงอะ ไปบอกเขาดิ ไปบอกเขาดิคุณไปบอกเขาดิ
ไม่ต้องสั่งแล้วเขาเขาตำรวจเขารู้หน้าที่เขาอยู่รู้ดีกับผมอีก
บอกว่าจะยกระดับมากขึ้นถ้าพลเอกประยุทธ์รอด อ้าวเรื่อง
รอดนี่มันเป็นเรื่องของศาลนะ
จะรอดหรือไม่รอดผมยังไม่รู้เลย

ถ้ารอดก็ก็ทำงานต่อถ้า
ไม่รอดก็กลับบ้าน แล้วลุงกลับด้วยป่ะไม่กลับ กลับ

ขอบคุณมากครับสื่อครับขอบคุณนะครับสื่อครับ